มีเหตุระทึกที่เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมาโอ้โหพนักงานปั๊มแก๊สแห่งนี้
หนีตายออกมาจากปั๊มเลยนะฮะ ครับมันไม่ใช่แค่พนักงานอย่างเดียวนะ คุณบุ๊ค
แต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นก็ต้อง ตื่นตกใจเพราะเขารู้ว่ามีเหตุการณ์ก๊าซ เอ็น จี วี รั่วไหลอยู่ ในปั๊มน้ำมันนะคะเออ ครับ
แล้วมันก็เป็นนาทีระทึกจริงๆลองดูว่าโอ้โหรถดับเพลิงดับเพลิงเตรียมไปพร้อมหมดเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นนาทีตอนที่เจ้าหน้าที่นะคะเข้าไประงับเหตุก๊าซ เอ็น จี วี รั่วไหลในปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะคะ

ปฐุมธานีทีมดับเพลิงของเทศบาลเมืองคลองหลวง
นำรถดับเพลิงไปเตรียมความพร้อมสี่คัน
เพราะว่าส่วนที่การ์ดรั่วไหลออกมาเนี่ยมันมาจากวาวถังแคปซูลหนึ่งถัง
มีการ์ดเอ็นจีวีบรรจุอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบลิตร
และที่สำคัญคือไอ้แคปซูลเนี่ยมันจะวางเรียงติดกัน สิบสอง แคปซูลเลยนะคะ

อืมเนี่ยแบบนี้นะพนักงานปั๊มนะคะนางสาวปฏิศรีนะคะอายุยี่สิบห้าปี
บอกตอนเกิดเหตุมีรถแท็กซี่มาเติมการ์ดแล้วแรงเนี่ยดันมันตกทำให้สายกระตุก
จากนั้นก็เลยได้ยินเสียงระเบิดสามครั้งแล้วมีการ์ดพุ่งออกมา
ตอนนั้นรีบบอกให้ทุกคนอบพยพออกจากปั๊มแล้วรีบแจ้งรถดับเพลิงค่ะ
ทางด้านในอำเภอคลองหลวงนะคะนายนิติชัยวิริยานนท์บอกว่า
ตอนนี้ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วสาเหตุเบื้องต้นน่าจะเกิดจากวาวรั่วซึม
ซึ่งมีรถแท็กซี่เข้ามาเติมก๊าซทำให้ตัวระบบตัดก๊าซทำงาน
เลยเกิดเสียงดังขึ้นมาแต่ยังไม่มีประกายไฟนะคะ
มีแค่ก๊าซที่มันรั่วไหลออกมาก่อนที่พนักงานปั๊ม
เขาจะมีการปิดระบบการจ่ายการ์ดและแจ้งให้ช่างเข้ามาซ่อมแซม
ตอนนี้ต้องไปตรวจสอบความเรียบร้อยของระบบความปลอดภัยในปั๊มน้ำมันต่าง
ในอำเภอให้ครบทุกปั๊มเพื่อป้องกันเหตุที่ไม่คาดฝันแบบนี้ด้วยนะคะครับ